นี้เนี่ยคนเอาขวานมาจามกระจกรถแล้วมีคนอยู่ในรถด้วย ไม่ได้เกี่ยวกับคนคลั่งอะไรเลยนะแต่ว่ารถคันนี้ไปตกน้ำถ้าไม่รีบทำแบบนี้คนในรถจะแย่เอาค่ะ ครับอือฮึ
พี่ใครว่ายน้ำเป็นลงไปช่วยหน่อยได้ไหมคะ
โอ้โหนี่จังหวะที่เอาตัวออกมาจากรถได้นะแล้วเห็นตอนแรกไหมที่ผู้ชายคนนี้ไหว้เข้าไปอะค่ะ
ไหว้แล้วในมือก็ถือขวานแล้วก็เนี่ยเอาขวานไปทุบที่กระจกรถแบบนี้ค่ะ
เพื่อที่จะช่วยคนที่ติดอยู่ข้างในรถคันนี้มันเกิดอะไรขึ้นทำไมลงไปในนั้น
แล้วก็จังหวะนี้ค่ะโอ้โหพอทุบแล้วนะต้องง้างง้างง้าง
เพื่อเอาตัวคนที่อยู่ข้างในเนี่ยออกมาให้ได้นี่เกิดขึ้นเมื่อตอนเช้าที่ผ่านมาเลยนะคะ
ต้องเร่งช่วยเหลือคนที่ติดอยู่ข้างในคือนายวัฒนะหล่อเข็มทรัพย์อายุ ยี่สิบแปด ปีค่ะ
ตรงนี้ที่ตกลงไปเนี่ยคือคลองท่าไข่ที่อำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรา
แล้วเนี่ยเห็นไหมเจ้าหน้าที่คือมีคนช่วยเอาเอาขวานอะ
ทุบกระจกใช่ไหมส่วนคนอื่นอื่นเนี่ยต้องพยุงไม่ให้ตัวรถอะ
มันจมไปมากกว่านี้นี่เอาตัวออกมาได้ทุลักทุเลพอสมควรเลยนะคะ
แล้วหลังจากนั้นก็ต้องประถมพยาบาลนำตัวส่งโรงพยาบาลต่อไป
หนึ่งในกู้ภัยที่เข้าไปช่วยเหลือเนี่ยคือคุณนักครินทร์เราก็เลยไปถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เขาบอกว่าตอนนั้นน่ะนะตอนที่ลงไปสำรวจอะ
คนในรถยังมีชีวิตอยู่แต่เขาออกมาจากรถไม่ได้
เพราะว่าขาเขาติดติดคาพวงมาลัยอยู่ขากับอกเนี่ยนะ
ทีนี้เอามือเอื้อมไปที่กระจกด้านหลังมันเปิดอยู่สักประมาณสิบเซน
พยุงคอของเขาเอาไว้ให้เงยหน้าขึ้นคุณผู้ชมนึกภาพออกใช่ไหม
รถมันจะค่อยจมค่อยจมทำยังไงอะ
คือเขาต้องแบบพยายามพยุงคอแล้วก็ให้เงยคอ
ให้จมูกยังเหนือผิวน้ำและหายใจได้ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นกู้ภัยทำยังไงต่อลองฟังค่ะ
มันมีกระจกหลังเนี่ยที่ว่ามีช่องว่างอยู่ประมาณคืบหนึ่ง
ก็เอามือเข้าไปคำก็เจอคนขับ

มีอยู่ครับแต่ว่าศีรษะใกล้จะจมน้ำ
ก็เลยได้ตะแคงคอแล้วก็ยกเขาให้ชนหลังคาเพดาน
เพื่อให้จมูกกับปากเขาพ้นน้ำครับ
นี่ไงพอฟังข่าวมาถึงตรงนี้แล้วคุณผู้ชมอาจจะแบบ
เอ๊ะแล้วรถคันนี้มันตกลงไปในน้ำได้ยังไง

ตำรวจที่ฉะเชิงเซาเนี่ยนะคะก็ถามสาเหตุเบื้องต้นเพราะว่า
ถามคนขับรถเก๋งตัวนายวัฒนะเนี่ยนะเขาก็ยังมึนงงอยู่
เล่าให้ตำรวจฟังว่าผมขับออกจากบ้านพักในตัวเมืองฉะเชิงเซา
นี่ผมกำลังจะไปทำบุญที่วัดในพื้นที่อำเภอพนมสารคาม
พอมาถึงจุดตรงนี้คุณตำรวจผมจำอะไรไม่ได้เลยอะ
คือมันวูบวูบแล้วควบคุมรถไม่ได้รถก็เลยตกลงไปในคลองค่ะ
แต่ทีนี้เดี๋ยวตำรวจบอกว่าจะต้องให้ตัวนายวัฒนะน่ะรักษาอาการให้ดีขึ้นก่อนนะ
แล้วถ้าเกิดอาการดีขึ้นเดี๋ยวต้องสืบหาสาเหตุอีกครั้งหนึ่ง
รวมถึงต้องไปไล่ดูกล้องวงจรปิดด้วย
จุดตรงที่ตกเนี่ยมันดูเหมือนเป็นเส้นที่ไม่น่าจะมีกล้องวงจรปิด
แต่เดี๋ยวต้องดูว่าระหว่างทางมันเกิดอะไรขึ้นมานะคะ
แล้วนี่เจ้าหน้าที่เขาเอาอุปกรณ์มาให้ดูอุปกรณ์เหล่านี้แหละเป็นอุปกรณ์ช่วยชีวิตนะ
ถือว่าเป็นนาทีชีวิตเลยนะฮะที่เจ้าหน้าที่เข้าไปช่วยเหลือได้นะฮะ